ทำทุกอย่างเลยไหมเพื่อให้พ่อแม่ได้สบายขึ้น

อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทมาเลยครับ
อยากได้เงินใช่ไหม แต่ก็กลัวใช่ไหม
ค่ะ แต่หนูร้องไม่เป็นจริงค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ก็ต้องใช้คำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ
สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ก็เป็นต้นปีมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มกันนะครับ
ก็กลับมาพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หกโมงตรงนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แน่นอนครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ต้นปีนี้อะไรมันก็สดชื่นนะครับ
ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ
สำหรับตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงตัวจะจิ๋วตัวจะเล็กแต่ใจใหญ่ค่ะ
ร้องได้ครบสิบเมื่อไหร่นะคะก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านครับ
ต้นปีแบบนี้นะฮะหลายท่านก็จะถือเลิกดีนะครับ
เริ่มทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิต

ก็ปีนี้จริงแล้วอายุครบยี่สิบห้าพอดีนะคะ
ตั้งใจว่าปีนี้ค่ะก็จะสร้างบ้านให้สำเร็จในปีนี้ค่ะ
ปีนี้ถ้าผมไม่ติดเกณฑ์อาหารนะฮะก็ ก็กลับมา

ยี่สิบห้า
เราก็มาเริ่มสิ่งที่ดีกันต่อเนื่องเลยนะครับ
นั่นก็คือในเรื่องของความกระตันยู
ความเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วหัวใจเล็กของเขา
แต่ว่าโอ้โหการกระทำของเขานั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน
คือเป๊กอยากจะบอกว่าน้องคนนี้นะคะเป็นเด็กที่น่ารักมาก
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานทุกอย่างเลยนะคะ
ครอบครัวก็ตกอยู่ในสภาวะลำบากค่ะ
คุณผู้ชมคะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปินาภานามสกุลประทุมมาศ
ชื่อเล่นชื่อปิน อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันสี่คนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีพี่มีหนูค่ะ
พ่อหนูชื่อจอร์จค่ะ อายุ สี่สิบสอง ค่ะ
พ่อหนูตาบอดหนึ่งข้างค่ะแล้วก็ขาเซเล็กทั้งขาเลยค่ะ
เพราะว่าพ่อของหนูประสบอุบัติเหตุรถชนเย็บสองร้อยเข็มตั้งแต่หนูยังไม่เกิดที่ค่ะ
สงสารพ่อค่ะเพราะว่าพ่อเจ็บข้างในที่เขาเย็บแผลค่ะ
หนูก็เลยทายาให้พ่อค่ะเวลาพ่อเจ็บบางทีก็นวดค่ะ
หมอนัดให้พ่อไปเอาเหล็กออกค่ะ แต่พ่อไม่เอาออกเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วก็ไม่อยากหยุดงานด้วยค่ะ
พ่อกับแม่ขายปลาตามตลาดทั่วไปค่ะ
หนูก็ช่วยขูดเกล็ดปลาแล้วก็เรียกลูกค้าค่ะ
เวลาหนูเรียกลูกค้าหนูก็จะพูดว่าซื้อปลาไหมคะ
ลูกค้าก็ยิ้มแล้วก็เข้ามาซื้อค่ะ วันไหนขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
น้องเป็นเป็นเด็กกตัญญูค่ะช่วยเหลือครอบครัวมาตลอดเลยช่วยแม่ขายปลาด้วยค่ะ
แต่ก่อนที่แม่จะมาขายปลาเนี่ยแม่ขายไก่ทอดมาก่อนค่ะ
แม่แพ้อายน้ำมันที่ทอดมันจะเข้าจมูกค่ะพอทอดไปมันก็จะสะสมอยู่ในร่างกายทำให้เสียงแม่ไม่มีแล้วก็ไอออกเลือดเนื้อตัวนี้ก็จะขึ้นตามผื่นค่ะ
จนบางครั้งเดินไม่ได้เพราะว่ามันจะแตกหมดเลยค่ะฝาเท้าแม่ก็เลยต้องหยุดขายไก่ทอดมาขายปลาแทนค่ะ
หนูเป็นเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะ เขียนได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคำยากหนูจะอ่านไม่ค่อยได้ค่ะ ความจำก็จำไม่ค่อยได้ค่ะ
ค่ะน้องปิ่นก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายอะค่ะพอพูดถึงครอบครัวของเขานี่เขาจะน้ำตาไหลนะคะเพราะว่าครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างลำบากเขาเป็นเด็กที่กตัญญูพฤติกรรมของเขาก็ก็คือจะเป็นเด็กที่น่ารักก็ในในห้องเรียนก็เพื่อนก็จะรักเขาอะนะคะ

ลงน้ำบางทีก็มีลึกเชียงหน้าอกบ้าง

ต้องช่วยกันดึงบางทีรองเท้าติดลุมโครนอยู่เลยค่ะ

เขาเคยบ่นไหมคะว่าแหมเรื่องจับปลาแบบไม่อยากไปเลย

ถ้าวันไหนพ่อเขาไปตัดย่าแม่ไปตัดคนเดียวเนี่ย
น้องก็บางครั้งก็จะหยุดโรงเรียนมาช่วยแม่

เวลาแม่ตักคนเดียวอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
คุณแม่ครับเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับที่บ้าน
ประมาณแสนสี่แสนห้า กู้หนี้มาลงทุนค้าขายค่ะขายไก่ทอดก็พอดีแม่ ทอดไปก็มีอายน้ำมันนะคะ มาสะสมอะ สะสมเข้าร่างกาย ฮะ
แล้วก็ทำให้อ้วกออกเลือด

แล้วมาพักฟื้นใช้เวลานานเท่าไหร่คุณแม่
ก็ประมาณสามเดือนนะคะ

เดี๋ยวหนูจะช่วยคุณพ่อให้ใช้หนี้ให้หมดนะคะ
เดี๋ยวหนูจะช่วยพ่อตลอดค่ะ
ระโจมทอง
องใจฉัน
น้องปินร้อง

เรามาพบกับหนูน้อยคนนี้กันต่อเลยนะครับน้องปิ่น
หนูน้อยชาวใต้ผู้ไม่กลัวความลำบากแม้หนี้สินจะมีมาก
ก็จะสู้ไม่ยอมถอย เชิญเลยครับน้องปินครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห จากกันไปนาน สวัสดีค่ะ
คิดถึงกันบ้างไหมเนี่ย ฮะ คิดถึงนะ คิดถึงค่ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ปีใหม่แล้วปิ่นเป็นยังไงบ้าง
สบายดี สบายดีนะวันนี้มากันครบเหมือนครั้งก่อนนู้นเลยไหม
มากันครับค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับครอบครัวแล้วก็คุณครูด้วยนะคะสวัสดีนะคะ
มี คุณพ่อจอร์ดนะฮะคุณพ่อจอร์ดคุณแม่เก๋ แล้วก็พี่สาวนะครับ พี่แป้ง
แล้วก็คุณครูปรานีนะฮะคุณครูปรานีคอยดูแลน้องปิ่นนี่เป็นอย่างดีทีเดียว
เพราะว่าน้องปิ่นเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านการเรียนรู้
ก็เลยต้องใช้ดนตรีใช่ไหมครับใช้ดนตรีใช้เพลงเนี่ยเป็นการเยียวยา
แน่นอนได้ครูมาช่วยให้น้องจำได้มากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้น้องสามารถร้องเพลงได้
แต่บอกตรงเลยว่าครูเองก็หวาดเสียวเพราะว่าไม่ค่อยคล่องเลยนะคะ
แต่สิ่งที่คล่องเลยก็คือช่วยแม่ขายปลาตามตลาดนัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เวลาไปขายทำยังไงเวลาไปขาย
เป็นลูกค้าเดินมา หนูก็ซื้อปลาไหมคะซื้อปลาไหมคะปลาสดๆเลยจ้า
ปลาสดเลยจ้า ปลาที่ขายนี่เป็นปลาที่เอาไว้รับประทานใช่ไหม
ค่ะ แล้วเวลาเรียกลูกค้าอย่างนี้ลูกค้าเขาซื้อเยอะไหม
ตอนแรก ๆ ก็จะไม่ซื้อค่ะ พอหนูออกรายการร้องได้ให้ล้านคนเขาก็จำได้แล้วก็เข้ามาซื้อกันพอหนูเรียกลูกค้าก็เข้ามาซื้อ นี่น้องปิ่นใช่ไหมที่ออกรายการร้องได้ให้ล้าน

พอบอกใช้เสร็จปุ๊บบอกเขาไหมว่าซื้อปลาเลยค่ะอย่างนี้ไหม แล้วก็ขายดีขึ้นใช่ไหม

รักมากเลยค่ะ ยอมทำทุกอย่างเลยไหมเพื่อให้พ่อแม่ได้สบายขึ้น ยอมทำ
ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะลำบากลำบลขนาดไหนถ้าทำเพื่อพ่อกับแม่แล้วยอมไหม

ปิ่นปิ่นรู้ไหมในสิ่งที่ปิ่นพูดอะมันแลกเป็นเงินไม่ได้หรอก แล้วมันก็เทียบกับค่าของเงินไม่ได้
เพราะสิ่งที่ปิ่นพูดและสิ่งที่ปิ่นกระทำพี่เป๊กบอกเลยว่ามันมีมูลค่ามากมายกว่าเงินทองที่ปิ่นจะหามาได้ให้กับพ่อกับแม่ซะอีก
แต่จะว่าเงินทองไม่สำคัญก็ไม่ได้ค่ะเงินทองก็สำคัญค่ะคุณป่า

เราถึงมายืนกันตรงนี้ค่ะบนเวทีของเราเพื่อหาเงินค่ะเพื่อไปเป็นทุนสู้ชีวิตค่ะคุณป่า
วันนี้นะครับน้องปิ่นก็จะมาทำหน้าที่นักสู้รุ่นจิ๋วกันต่อ
มาถึงเพลงนี้แล้วครับเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ

เหลืออยู่ถึงสามตัวช่วยนะครับ

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

สู้หรือหยุดครับ

เหลืออีกสามแผ่นป้ายเต็มนะครับ

น้องปินครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มีสิทธิ์เลือกได้สามแผ่นป้ายนะครับ
บอกหมายเลขมาได้เลยนะครับ

มาดูครับแผ่นที่ห้านะครับที่น้องปิ่นเลือกก็คือ

โชคดีรับปีใหม่จริง ๆนะครับ โชคดีรับปีใหม่เลย นะครับ โอ้ โชคดีมากค่ะ เจ๋งมากโอ้ยปรบมือ
เลยปรบมือ ไอตัวเล็ก
เปิดแผ่นเดียวฟังเลยพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ ครับผม
อ่าถ้าเปิดฟังแบบนี้ก็ต้องประกาศเลยประกาศเลย
รับแล้วค่ะหกหมื่น หกหมื่นบาทครับ หก
หมื่นบาทโดยที่ไม่ต้องร้อง
แม้แต่คำเดียวแล้วก็เป็นเพลงที่ร้องไม่ได้ด้วยใช้ได้ถูกที่ถูกเวลา ภาษาใต้เนี่ยเวลามันโป๊งปะอะไรอย่างเงี้ย

เป็นเลย ไม่แตก

หนูเคยฟังครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จำไม่ได้
เคยฟังครั้งหนึ่งแต่ก็จำไม่ได้
และตัวช่วยที่ดีที่สุดใช้ไปแล้ว
และตอนนี้เหลืออีกดีหนึ่งก็คือเพลงเก่ง

หนึ่งในห้านะปิ่นเปิดเสี่ยงสองครั้ง
เพื่อเจอหนึ่งในห้า
ปิ่นพี่เป๊กถามปิ่นอย่างนี้ว่า
ในเด็กวัยปิ่นเวลาเรามาเจอสถานการณ์ที่มันกดดันแบบนี้

ถ้าเสียงถ้าหนูไม่เจอหนูก็ต้องแบบว่าร้องอะค่ะ
แต่หนูร้องไม่เป็นจริงค่ะ

หายใจเข้าลึกฮึบ

แล้วก็ตอบคำถามมานะครับ
ให้ทุกคนได้รับฟังทั่วกันเลยว่า
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับ
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

สู้หรือหยุดครับ

สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ค่ะ
แม่ค่ะ แม่เป็นไงลูกเลือกที่จะเล่นแล้ว
แม่โอเคไหม ตรงใจแม่ไหม
ไม่ตรงใจแม่แม่อยากให้หยุดแต่ลูกตัดสินใจจะเล่น
หลังจากนี้เป๊กบอกเลยว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดบนเวทีของเรา

น้องปิน ไม่ปลื้มนะลูกนะถ้าทำไม่ได้อะ จะผิดจะถูกก็ทำให้เต็มที่ของลูกแล้วกัน

ตอบว่าสู้นะครับหมายความว่าหกหมื่นนะครับ
ทิ้งไปแล้วตอนนี้มีสิทธิ์ได้แปดหมื่น หรือสามหมื่นเท่านั้นไม่มีคำว่าหกหมื่นแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นตัวช่วยเหลืออีกสองแผ่นป้ายใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ค่ะ ใช้นะครับ น้องปิ่นครับนี่เป็น
ชีวิตเลยก็ว่าได้ของน้องปิ่นเลือกให้ดีนะครับ แผ่นไหนครับ แผ่นที่
สามนะครับ มาครับแผ่นที่สามก็คือ แผ่นที่สามนะครับน้อง

เลยเอาเพลงนี้มาเพื่อเป็นเพลงเก่งของหนูค่ะ ค่ะ ขอให้โชคดีกับ เพลงเก่งเพลงนี้นะครับเอาละครับ เพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาทครับ โชคดีขอให้โชคดีสมาธิพร้อม เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า

ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัว
มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปื้อนน้ำตา
เข้าเมืองเสียงดวงเดียวดา

ที่ใจสอหา
ไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว
เช่าห้องโสมสุขนอน
เพื่อลดทนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ
ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่ว
ข้างหัวเตียงแม่
จากใจยานมีแก่
อีพ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน
น้องอ้อนวอนขอ
อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน
ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามถอย

สายเลือดความมุ่งมั่น
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอยส่งคืน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต